เวลาเราง่วงคุณเคยไหมเราทำอะไรอยู่

บางทีมันเผลอหลับแล้วสิ่งที่เราถือค้างไว้
มันก็เลยหล่นใสอะค่ะ
โอ้เห็นใจค่ะลูกค่ะ
หิวก็หิวง่วงก็ง่วงอยากกินก็อยากกิน
ฝรั่งก็ยังเหลือเอายังไงดี

เนี่ยอ้าปาก

กัดยังไม่ขาดสักนิดเลยลูก
เอาเป็นว่าหนูต้องเลือกก่อนนะลูกว่าหนูจะนอนหรือหนูจะกินนะ

วันเลยมะง่วงเนี่ย มันไม่ง่วงแต่มันจะติด
เอาจริงก็ต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างนี้

อาจจะติดคอได้แล้วเผลอหลับไง
ด้วยความว่าเด็กเวลาเขากินกับเขาง่วง

เราก็อาจจะต้องคอยบอกคอยเตือนกันหน่อยนะคะ